มาดูต่อกันที่เรื่องที่เหลือเชื่ออีกแล้วเหมือนกัน

แต่หลายคนก็พยายามจะหาช่องทางกันอยู่นะคะ

ที่มันบินเข้ามานอกโลกเนี่ยนะฮะ
กรณีที่ตลกชื่อดังพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ

ภาพดังกล่าวพี่ท็อฟฟี่เล่าให้ฟังว่า
เป็นการไปเฝ้าสังเกตการณ์ตามความเชื่อ
ของกลุ่มเพื่อนสนิทเพื่อนศิลปินกว่ายี่สิบชีวิตค่ะ
หลายคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการท้าพิสูจน์ว่า
เขาบอกว่าถ่ายติดตอนตีสี่ถ่ายกับโทรศัพท์มือถือนี่แหละ
ขณะที่ฝนตกหนักเนี่ยยังเห็นเป็นแสงไฟลอยไปลอยมา

เขาบอกเลยว่าไม่มีการตัดต่อภาพใดทั้งสิ้น
เพราะว่าตัวพี่ท็อฟฟี่เองรวมไปถึงทีมงาน
ใช้เทคนิคการซูมภาพเข้าไปค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นไปดูและไปฟัง

ถ้า อ่าถ้าถ้ามาแล้วเดี๋ยวมาอีกเพียบเลยครับ มีถ้ามาแล้วมา

หางตาแล้วเขาเขาบินอยู่ใต้ช่องนี้เขาบินอยู่ช่องนี้
ผมมาตามทาง แล้ว อะ
เชื่อไม่เชื่อก็ต้องว่ากันอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะคุณนะ
โดยทีมที่ไปร่วมสังเกตการณ์ค่ะอีกหนึ่งหนุ่มหล่อเลยนี่
ดิวพัทรพลหรือว่าดิวเดอะสตาร์นั่นเอง

ส่งกระแสจิตไปบอกด้วยให้มาปรากฏให้เห็นหน่อย

ในที่สุดคุณดิวบอกว่าเห็นบนท้องฟ้าตั้งสี่ลำนะคุณ
ส่วนใครที่มองว่าเจ้าตัวงมงายแล้วเข้ามาด่าเข้ามาแซะ

แล้วก็ชวนท้าพิสูจน์เรื่องนี้กันได้ค่ะ
ผมตั้งใจว่าผมแบบอยากให้คนอื่นได้เห็น
นั่งแบบตั้งใจเพ่งสมาธิตั้งใจมาก

โหบินแบบลำใหญ่มากสวยมาก
แล้วก็บินเป็นลายแบบชัดเจนชัดเจนมาก
ด้วยความที่ว่าคนมากขึ้น
กระแสจิตมันรวมพลังสามัคคีกันมากขึ้น

เขาก็เลยมาเพื่อยืนยันแบบชัดมาก
โหทัวร์ลงผมยับเลยอะคอมเมนต์ต่าง
แบบว่าผมบ้าผมเมาผมไปมั่วสุมอะไรกัน
โอ้โห ระวังนะฮะมันข้อความเหล่านี้เดี๋ยวนี้มันอันตราย
เดี๋ยวพวกคุณไม่เห็นดีว่าพวกผมทำอะไรกัน
พวกผมต้องจุดทูปสิบหกดอก
พวกผมนั่งสมาธิกันจริงจังแค่ไหน

อยากจะลองชวนมาดูกันพิสูจน์กันดีกว่า
ถ้าเกิดได้เห็นกับตาแล้วอาจจะเชื่อ

ทางวิทยาศาสตร์ก็มีการพิสูจน์กันอยู่

นี่ปีสองพันยี่สิบแล้วเอาจริง
แต่ว่ามันก็มีหลายกระแสนะว่าเห็นจริงบ้าง

แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ดิวเดอะสตาร์เนี่ยเขาท้าพิสูจน์เลยนะ
ว่าถ้าไม่เชื่อนะรอบหน้าให้ไปที่จังหวัดระนอง
ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่ารอบหน้าจะมีมาให้เห็นหรือเปล่านะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ